คุณผู้ชมชอบไปเดินตลาดเก่าเยาวราชไหมครับ

ที่ชอบไปเดินอุ้ยเอ้ยระวังหน่อยนะ
เพราะว่าแค่สามวินาทีกระเป๋าของท่านหายแน่นอน

ระวังเพราะว่าไม่รู้ว่าแก๊งนี้มันมีแค่สองคนนี้หรือเปล่า
เหยื่อเป็นหญิงวัยกลางคนนะฮะ
เดินไปที่ร้านขายขนมปังนี่เราชี้ให้ดูเลยคนนี้นะครับไม่รู้
เลยว่าชายอีกสองคนเนี่ยเดินตามมาประกบอยู่ด้านหลังก็เลือก
ขนมไปเห็นไหมไอ้สองคนนี้มันก็เดินเดินเดินไปนะฮะ ชายคนที่ ค่ะ
สะพายกระเป๋าแดงนะประชิดตัวแล้วก็เอาหมวกบางสายตา นะครับ
ล้วงหยิบกระเป๋าไปแล้วอีกคนมาบังด้านหลังบังให้คนอื่นไม่
เห็นว่าไอ้คนนั้นมันล้วงสามวินาทีทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยดู
อีกทีฟึ๊บล้วงปั๊บไอ้คนนี้บังข้างหลังฟึ๊บเรียบร้อยกูไปละนี่ฮะ
เอาคลิปนี้มาโพสต์เตือนภัยให้ระวัดระวังทรัพย์สินเวลา
คุณไปอยู่ในพื้นที่ที่หนาแน่นปุ้ย กระเป๋าสะพายผู้หญิงเนี่ย ค่ะ
นะผมแนะนำเลยนะครับเอามากอดไว้ข้างหน้า สะพายที่ไหล่แต่
มากอดไว้ข้างหน้าผู้ชายครับไอ้เป้ที่คุณใส่ข้างหลังนะ
เอามาใส่ข้างหน้าซะเวลาคุณไปไหนในพื้นที่ที่หนาแน่น
ครับคลิปนี้เขาระบุด้วยบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วง
ปลายเดือนที่แล้วครับบริเวณตลาดเก่าเล่งบ๊วยเอี๊ยะเยาวราชมี
ชาวบ้านถูกล้วงกระเป๋าเยอะเลยฝีมือจากไอ้แก๊งนี้มัน
ทำงานกันเป็นทีมประกบหน้าประกบหลังบังสายตาเหยื่อไม่รู้
ตัวตำรวจตามแกะรอยจากคลิปนี้นะครับเก่งจริงจับได้ทั้ง
สองคนเป็นชาวเวียดนามคุณผู้ชมครับข้อมูลนี้น่าตกใจ
คือมันล็อกเป้ามาที่ประเทศไทยครับเพื่อมาทำแบบนี้โดย
เฉพาะนะฮะล้วงเงินได้มากพอก็หนีกลับประเทศทำให้ที่
ผ่านมาตำรวจจับไม่ได้ครับแล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้แก๊งเนี้ยมัน
มีแค่สองคนนี้หรือเปล่านะฮะยังไงใครที่ไปตลาดเก่า